คุณผู้ชมไปกำแพงเพชรกันหน่อยครับคุณผู้ชม รถเนี่ยบรรทุกไข่ไก่
ไข่ไก่สองตัน นึกภาพออกไหม เยอะมาก โอ้ย เยอะมากอะ
แต่นึกไม่ออกว่ามันกี่ฟองใช่ไหมพันแผงสามหมื่นฟองครับ
โหเละเทะหมดเลย นะครับเขาบอกว่ามีหมาตัดหน้า ดูสิ
เหรอ สามหมื่นฟอง เหลือเก็บได้กี่ฟองรู้ไหม เหลือเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ โอ้ย สิบหก สิบหกนี่ไม่ได้สมบูรณ์นะ เออ
บางฟองก็แตกก็ร้าวแล้ว โอ้คุณผู้ชมครับดูสิฮะ
เทกระจาดไข่ไก่สองตันคุณผู้ชม แตกเกลือนเต็มถนนไปหมด
รถโตโยต้าทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือสามหนึ่งศูนย์สองนะฮะ
กำแพงเพชรบรรทุกไข่ไก่มาคุณผู้ชม นี่ หงาย หงาย ท้อง หงาย ท้องเลย
ล้อชี้ฟ้าภาพมันเป็นอย่างนี้เนี่ยครับหงายท้องของจริง เหตุเกิดเจ็ดโมง
เช้าเมื่อวานนี้ครับถนนสายพรานกระต่ายมุ่งหน้าเมืองกำแพงเพชร
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ นายณัฐพงษ์ชัยวงศ์พินโย
คนขับรถบรรทุกไข่ไก่เล่าบอกว่าไข่ไก่เนี่ยบรรทุกมามีจำนวนสองตันพันแผง
หรือถ้าเป็นจำนวนฟองก็สามหมื่นฟอง แตกเกลือนเลยเหลือสิบหกฟอง โอ้โห
เนี่ยนะ แล้วดูดิบางฟองก็บุบบุบแตกแตกแล้วแล้วแล้ว
เสียดายจังเลยอะ ก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุกไข่ไก่
จากฟาร์มสุโขทัยจะไปส่งที่กำแพงเพชร
พอมาถึงที่เกิดเหตุหมาตัดหน้าอย่างที่ผมบอก ครับ

ยางหลังก็แตกเสียหลักพุ่งไปชนป้ายบอกสัญญาณจราจร

พลิกหงายเมื่อกี้นี้จนกระทั่งต้องเอารถยก
มาเอาที่หงายคว่ำลงมาเหมือนเดิม ครับ
โอ้ยหลังจากนั้นงานช้าง
ไข่ไก่เวลามันแตกอะแล้วอยู่บนถนน
มันลื่นดิ ค่ะ ลื่นเนี่ยโอ้โหต้องเอาน้ำมาฉีดฉีดฉีดทำความสะอาดกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวรถมาประสบอุบัติเหตุอีก

แล้วไข่แตกในแผงเลยอะ